พ่อ มาเอาลูกออกหน่อย
มันถอยยังไงล่ะมันติดมันอ้วนนะ
หือ
เร็วๆมาเอามันออกสงสารมัน

เดินหน้าไป
เดินเดินหน้าไป
จ้าพี่น้องบัด พอไหม พอไหม

โอ้ อะไร ถุงเงินอยู่ไหนอะ

คมเหรอ เจ็บมือ ก็ยังงัดออกมาเลย
เข้าไปเข้าไปออกอีกทางนี่รูนี่รูบักใหญ่นี่
ลองดึง
โอ้ยมึงมุดออกมาทำไมเนี่ยยากกว่าเก่าอีกบัด
ย เข้าไป ไป ไป งูเนี่ยงูตัวตัวเล็กตาย แล้วกู
นี่รูนี่นี่ ใหญ่นี่ ตาย แมวเนี่ย

โอ้ยดูมัน
ไอ้ควัน

เอาออกมา
ออกมา
เออ ดีดหูมันสัก
ดีทุกวันแป๊บทีหน่อย